ทางการเมืองคึกคักขึ้นมา
ตื่นเต้นตื่นตัวน่าจับตามองมาก

แต่ว่ามีพักการเมืองใหม่เกิดขึ้นมา

เตรียมจะลงชิงชัยในสนามการเมืองรอบนี้เหมือนกัน
คำถามคือแล้วจะส่งใครไปชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนโยบายหลัก
ที่จะมาเอาเรียกเสียงของประชาชนมีอะไรบ้าง
วันนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทยมีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมรายการด้วย
ติดตามพร้อมกันกับอาจารย์สุภาพครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ข่าวการตั้งพรรคการเมืองใหม่เปิดตัวเมื่อวานนี้ เป็นหัวข่าวใหญ่ทางการเมืองเลยครับ
อุตมะนั่งหัวหน้าสร้างอนาคตไทย สนธิรัตน์เป็นเลขาธิการพรรค
โชว์วิชั่นห้าสร้างฝ่าวิกฤต แล้วที่คอการเมืองเขาหูผึ่ง
นี่ครับดันสมคิดนั่งนายก สดสดร้อนร้อนเลขาธิการพรรคคนแรก
มาอยู่กับผมที่นี่แล้วครับคุณสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์สวัสดีครับท่านครับ

หลายปีก่อนตอนตั้งไปร่วมตั้งพรรคพลังประชารัฐ ตอนนั้นเขาเรียกกันว่าสี่กุมาร
ครับ ผ่านไป สามสี่ ปีเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าคุณสนธิรัตน์เป็นจอมยุทธแล้ว
คง คงเป็นคนที่มีประสบการณ์มากขึ้นดีกว่านะครับนะครับ ประสบการณ์สอนอะไรคราวที่แล้วกับมาถึงวันนี้
คราวที่แล้วไปตั้งพรรคไว้แล้วก็ถูกเด้งออกมา คราวนี้มาเริ่มตั้งพรรคใหม่ประสบการณ์สอนอะไร
คงได้สอนนะครับว่าการทำงานการเมืองเนี่ยนะครับหลักการในการทำงานสำคัญมากนะครับ อืม
คิดว่าเราได้เรียนรู้ความสำเร็จและความล้มเหลวของการทำพรรคเมื่อรอบที่แล้วนะครับ
ใน การทำครั้งแรกนะครับ แล้วเราก็ได้เห็นว่าพรรคการเมืองนั้นเนี่ยมีปัจจัยอะไรที่เป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จ
และมีปัจจัยอะไรครับที่เราไป หากว่าไปทำในทิศทางนั้นจะทำไปสู่ความไม่ก้าวหน้าหรือเติบโตของพรรคการเมืองนะครับ อืม
ดังนั้นสิ่งนี้ผมว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่เป็นบทเรียนนะครับที่ เราเรียนรู้จากการตั้งพรรคครั้งที่แล้ว

ครับ คิดว่าวันนี้เราได้มีประสบการณ์มากขึ้นเรียนรู้การเมืองมากขึ้นเรียนรู้บุคลากรทางการเมืองมากขึ้น นะครับ เออ เออ
แล้วก็ผมคิดว่าเราเห็นว่าอะไรคือจุดสำคัญของการทำพรรคการเมืองนะครับที่เราได้เรียนรู้มา
ช่วงช่วงที่ผ่านมาและช่วงนี้ช่วงจากนี้ไปเนี่ย การเมืองบ้านเราเนี่ยจะแบ่งเป็น แบ่งซีกเป็นสองซีกมีเส้นบางๆแบ่ง

ฝ่ายนี้ฝ่ายนั้นฝ่ายประชาธิปไตยไม่ใช่ฝ่ายประชาธิปไตย ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ คิดไว้ในใจหรือยังว่าพรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ย จะอยู่อยู่ฝ่ายไหนของสนามการเมือง
สิ่งแรกก่อนนะครับการเข้าสู่การเมืองเนี่ยต้องถือว่าเป็นหลักประชาธิปไตยเป็นเป็นหลักแรกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกพรรคที่เข้ามาเนี่ยนะครับเราต้องยึดหลักการของประชาธิปไตยนะครับที่ชัดเจนเป็นตัวตั้ง
แต่การที่ที่พี่สุภาพพูดถึงว่ามันมีสองขั้วขึ้นมาเนี่ยนะครับ ซึ่งความจริงไม่ได้เป็นความผิดปกติอะไรในทาง การเมืองที่จะมีสองขั้วการเมือง เพียงแต่สองขั้วการเมืองจะต้องไม่นำประเทศชาติไปสู่ความขัดแย้งก็เข้าใจ
ไปสู่ความแตกแยกนะครับ พรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยนะครับ ที่ก่อตั้งขึ้นมาหนึ่งในความตั้งใจก็คือว่า เราต้องการที่จะ เป็นส่วนในการสลายความขัดแย้งและความแตกแยกของบ้านเมืองนะครับ
เพราะว่าผมว่าความขัดแย้งที่ฝังลึกในสังคมการเมืองและก็สังคมไทยเนี่ย ตั้งแต่ปีสี่เก้านี่ก็ ผมว่าไปเกือบสิบห้าปีสิบหกปีแล้วนะครับที่ที่เป็นมาเนี่ย เราตั้งใจ
การร่วมกับใครหรือไม่เนี่ยนะครับผมคิดว่าหลักการก่อนนะครับ
หลายคนบอกว่าทำไมเราไม่ตอบฟันธงว่าจะร่วมกับใครไม่ร่วมกับใครเนี่ยนะ
ผมว่าเราต้องเคารพฉันทามติของพี่น้องประชาชน ครับ
เรายังไม่รู้ว่าพี่น้องประชาชนนั้นตัดสินใจอย่างไรกับการเลือกตั้งครั้งต่อไป อืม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

ต้องเรียกว่าพรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ย เป็นพรรคที่หลายฝ่ายติดต่อ
แล้วก็อยากเข้ามาร่วมทำงานกับพรรคสร้างอนาคตไทยนะครับ
เหตุก็คือว่าวันนี้ผมคิดว่า
สังคมไทยแล้วก็สังคมการเมืองเนี่ยต้องการการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง นะครับครับ
มือเศรษฐกิจที่ชัดเจนนะครับแล้วก็
ในการพูดจาแลกเปลี่ยนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเงื่อนไขทางการเมืองเนี่ยมันมี
เงื่อนไขนะครับแต่ว่าถ้าตอบคำถามนี้ยังมีครับที่จะ
มาเปิดตัวแล้วก็คิดว่าจะเปิดตัวให้เป็นความหวังของพี่น้อง
กำลังจะถามว่าเต็มใจแบบแรงๆหรือครึ่งครึ่งกลางๆหรือ ลักษณะยังไง

ก็คงก็คงตอบแทนท่านนะครับเพราะเป็นคำถามที่พี่น้องประชาชนถามมาก
ท่านเต็มใจแล้วก็ท่านตั้งใจนะครับ
เรียนว่า ในตอนแรกท่านก็อาจจะ ยัง ลังเลว่าสถานการณ์การเมืองนั้นเนี่ยใช่หรือไม่นะครับ
แต่หลังจากที่พวกผมเนี่ยได้เรียนท่านถึง วิกฤตของบ้านเมือง

ปัญหาของ ประเทศโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยปากท้องพี่น้องประชาชน นะฮะเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย ครับ
ท่านคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยท่านก็ตั้งใจที่จะเข้ามาร่วมกันแก้ปัญหาประเทศชาตินะครับ
คนก็ฝากความหวังไว้อย่างเดียว
ให้มาแก้ปัญหาเศรษฐกิจ เพราะท่านก็ทราบดีว่าปัญหาเศรษฐกิจจากนี้ไปมันจะเป็นอะไร

ฉะนั้นนโยบายที่แถลงเมื่อวานเนี่ยมีห้าสร้างเพื่อให้เร็วนะผมอ่านผ่านๆนะครับครับ
สร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งทันสมัย

หรือโครงสร้างพื้นฐานแห่งอนาคต

สามสร้างคนและวิทยาการสู่สังคมโลกในอนาคต
สร้างสังคมที่เป็นธรรมและเกื้อกูล
ห้า สร้างการเมืองที่สร้างสรรค์
ผมขอมาเจาะเอาตรงข้อหนึ่ง
สร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งให้ทันสมัย

มีแนวทางยังไงที่จะทำให้ดีกว่าที่เขาทำทำกันอยู่

เรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงนะครับ
พี่น้องประชาชนทั่วประเทศวันนี้นะครับ
ที่ผมได้รับฟังมาทั้งหมดก็คือว่า
ลำบากมากในเรื่อง ของปากท้องอืม

ค่าของชีพนะครับที่ที่สูงนะครับ

วันนี้ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนยากลำบากทั้งประเทศเลยเนี่ย
เราต้องหยุดความยากลำบากของพี่น้องประชาชนให้ได้ก่อน

ทำอย่างไรเขาเริ่มที่จะต้องมีรายได้ที่ดีขึ้น
ก็คือจะต้องจัดงบประมาณในการเข้าไปแก้ปัญหาพื้นฐานก่อนนะครับ

ซึ่งความจริงแล้วเราเริ่มแต่ตอนสมัยที่เราอยู่ในโควิดรอบที่หนึ่งแล้วนะครับ

เราได้ตั้งงบประมาณที่จะเข้ามาเบื้องต้นเยียวยา
ขณะนี้เยียวยามันผ่านมาสองปีแล้วนะครับ อืม

งบประมาณแรกต้องใส่เข้าไปคืองบประมาณที่ไปฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากก่อนนะครับ
ที่จะต้องใส่เข้าไปโดยกระบวนการไม่ใช่งบเยียวยาหรืองบแค่แค่ได้รับสั้นๆนะครับ

ในการที่มันจะขยายวงรอบของเศรษฐกิจ
นั้นกลไกในการใส่เม็ดเงินเข้าไปในระบบอันนี้สำคัญนะฮะ
ทั่วโลกก็ทำนะครับเวลาข้างล่างเนี่ยมันลำบากมากเนี่ย
รัฐจะต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ลงมาช่วยนะครับในการจัดการ
วันนี้วันนี้ปิดไปบ้างเลิกไปบ้างจะต้อง พยายามที่จะต้องทำให้เขา ไม่ปิดอะ

เพราะสองปีนี้เป็นหนี้เป็นสินหมดแล้วนะครับจะต้องปิด
กรณีอย่างนี้เนี่ยเขาต้องทบทวนในเรื่องของระบบการให้สินเชื่อกับแบงก์รัฐก่อนนะครับ
เอาแบงก์รัฐก่อนแบงก์เอกชนจะทำยาก
แล้วพรรคสร้างอนาคตไทยได้เตรียมการตั้งกองทุน นะครับ

เพราะว่าแบงค์รัฐเวลานี้ที่ประกาศนโยบายหรูว่าไปกู้ได้ง่าย
เอาเข้าจริงเขาเข้าไม่ถึงเขาไม่มีหลักประกันเขาไม่มีที่ไม่มีอะไรไปค้ำ
แบงค์ปล่อยไปเดี๋ยวหนี้ศูนย์แบงค์ก็ต้องรับภาระ
สุดท้ายขึ้นมาเข้าไม่ถึงเข้าถึงได้แต่

ระบบมันติดหมดเพราะว่าเครดิตไม่มี
ตั้ง กองทุน ให้เขามาบริหารกันเองส่วนหนึ่ง หนี้เก่าเยอะ
ตั้งกองทุนเพื่อเราจะบริหารเขาต้องใช้อย่างนี้นะครับ
นอกระบบระบบสินเชื่อเนี่ย นะครับ อ่า
เขาจะกรองให้เราว่าใครกู้ได้ใครกู้ไม่ได้

เขามีส่วนที่จะรู้ว่าเงื่อนไขกองทุนเป็นอย่างไร
และคนที่จะรอดและจะไปได้ต้องได้รับการสนับสนุนจากกองทุน

คือถ้าเราไปดูเครดิตเนี่ยวันนี้เครดิตติดลบทั้งประเทศแล้วครับ
เพราะว่า สอง ปีกว่า สาม ปีเนี่ยมันเหนื่อยมากนะครับกับภาวะโควิด
แต่ว่าถ้าเขายังค้าขายอยู่ได้แต่เขาขาดสภาพคล่อง

ไอ้เนี่ยกองทุนเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขที่ไปสนับสนุนเขา นะครับ อืม
แล้วให้ดูที่ความเป็นไปได้ทางธุรกิจ
ความที่เขาจะอยู่รอดได้เป็นตัวในการที่จะปล่อยสินเชื่อลงไป
ที่จริงการแก้ปัญหาเศรษฐกิจต้องคุยกันยาว

คุณสนทิรัฐอยู่กระทรวงพาณิชย์มา

แต่ช่วงที่อยู่นั้นเนี่ยได้
ได้ลงไปคลุกคลีกับเศรษฐกิจฐานรากมาก
ฉะนั้นเอาเป็นว่ามีวิธีทำใช่ไหม

เนื่องจากเวลามันสั้นมากเราต้องคุยกันยาว
และเป็นเรื่องหัวใจของพรรคสร้างอนาคตไทย

บทบาทที่ออกมายืนแถวหน้า และบทบาทที่อยู่แถวหลัง อืม
แม้กระทั่งนักวิชาการก็ดีนักธุรกิจก็ดี
ก็จะมีสองบทบาทคือคนที่พร้อมออกมายืนอยู่แถวหน้า
คนที่ไม่พร้อมที่จะทำการเมืองก็จะเป็นทีมงานอยู่ข้างหลัง
นะครับงั้น ผมคิดว่า เราบริหารพรรคด้วยสองระบบเหล่านี้นะครับ
และเราคิดว่าการทำสองระบบนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ระดมคนเก่งทั้งประเทศเข้ามาช่วยแก้ปัญหา
เพราะวันนี้วิกฤตเราหนักเกินกว่าที่คนใดคนหนึ่งจะรับ
เมื่อวานนี้หัวหน้าพักดรอุตมะ พยายามจะเท้าความให้คนว่า
มีหลายเรื่องที่คิดไว้และจะกลับมาต่อยอด
อะไรต่ออะไรนะกลับจะกลับจะกลับมาต่อยอด

อย่างของผม เองเนี่ย อย่างผมเองในยุคหลังเมื่อท่านพูดพูดเรื่องนั้นไปแล้วเช่น เช่นอะไรมั่งเช่น

ได้โดยรัฐด้วย รัฐ ไม่ต้องไปหาทุนมา ฮะฮะ
ขณะเดียวกันมันจะไปหมุนเศรษฐกิจฐานราก

และเป็นพลังงานของมวลชนเป็นการแปรรูปแบบ
นโยบายนี้ถูกนำมากลับมาทำแน่นอน

ก็แปลว่าต้องขัดใจกับนายทุน
เอาว่าอยู่ร่วมกันอย่างไรนะครับอย่าไปขัดใจกันเลยนะครับ
อยู่ร่วมกันอย่างไรแต่ว่า ถ้าสังเกตการทำงานที่ผ่านมา
ของผมที่ทำเนี่ยเราจะเน้น ฐานรากให้ได้ประโยชน์เป็นตัวสำคัญ
อย่างอยู่พลังงานผมก็ทำนโยบายพลังงานเพื่อคนทุกคน
ไม่ได้พลังงานเพื่อในทุนอย่างเดียวนะครับอย่างนี้เป็นต้น
นโยบายเหล่านี้แหละครับจะถูกนำมาผลักดันผ่านกลไกนโยบายของพรรคสร้างอนาคตไทย
สุดท้ายมาจนถึงวันนี้ สองสามปีผมก็รู้ว่าคุณสนธิรัตน์เดินสายเยอะ
ส่องสุมกำลังเยอะ มาถึงวันนี้มั่นใจแค่ไหนกับพรรคนี้
เอาว่าพักนี้จะเป็นพักหนึ่งที่จะเป็นตัวแปรทางการเมืองนะครับ
ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป นะฮะส่วนความมั่นใจในการทำงาน
เพราะว่าเรามั่นใจจากบุคลากรของพรรคนะครับกับ ผู้สมัครของพรรคที่จะเปิดทยอยเปิดตัวออกมา
ผมคิดว่าพรรคมีอนาคตตามชื่อนะครับแล้วก็จะวางรากฐานอนาคตนี้ต่อไป
ดังนั้นพรรคเราตั้งใจเป็นหนึ่งในตัวแปรทางการเมือง
เลือกตั้งแกนนำของการเมืองในอนาคตครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทย
คุณสนธิรัตน์สนธิยิระวงศ์มาเป็นแขกเชิญของเราเพิ่งได้รับแต่งตั้งเมื่อวาน
วันนี้ก็มาฉายภาพให้เห็นว่าจะเดินกันยังไงต่อ
ขอบคุณท่านเลขาธิการพรรคที่มาเป็นแขกเชิญของเราครับ
สวัสดี ครับ ท่านเลขา กับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณสุภาพครับ นะครับ

ทั้งสองท่านด้วยนะฮะก็ถือว่าทำให้ประชาชนมีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้น

แล้วเราก็มีความหวังในการที่จะมีคนที่มีความรู้ความสามารถมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้กับเรา
ใช่ค่ะ หลังจากนี้เนี่ยเรื่องของการเมืองไม่ว่าจะเป็นการเมืองในสนามใหญ่การเมืองระดับประเทศ
รวมถึงการเมืองที่จะเกิดขึ้นอย่างผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อย
รอติดตามกันได้กับทางไทยรัฐทีวีนะคะ